คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมช่วยอ่านชื่อโรงเรียนโรงเรียนนี้หน่อย
โรงเรียนแห่งนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
คนท้องถิ่นก็คงจะอ่านรู้เรื่อง

โรงเรียน ขอดูภาพใหญ่หน่อยสิ โรงเรียน โรงเรียนอะไร
เว้นให้ดูภาพนานเลยคุณผู้ชมจะได้ช่วยอ่าน

ก่อนหน้านี้โรงเรียนนี้มีชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลตำบลท่าขอนยาง

ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านขามเรียง
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ค่ะ

ชื่อนี้ค่ะ ไม่กล้าอ่านเองด้วยซ้ำ
ที่ชื่อยาวแบบนี้ ผู้บริหารโรงเรียนบอกว่า ครับ
อยากให้ใกล้ชิดและมีความสัมพันธ์ในชุมชน
เพราะเป็นการเอาชื่อหมู่บ้านทั้งหมด มารวมเป็นชื่อโรงเรียน
นี่คือชื่อหมู่บ้านมารวมเป็นชื่อโรงเรียน
หมู่บ้านในเขตบริการที่แปดบ้านขามเรียงหมู่หนึ่งหมู่สิบห้าหมู่ยี่สิบ
บ้านเขียบหมู่สามหมู่สิบเจ็ดหมู่ยี่สิบสอง
อะไรอย่างนี้มารวมกันบ้านโนนสแบงบ้านดอนมัน

ทีนี้ให้คนในพื้นที่เขาอ่านให้ฟังดีกว่า ลองฟังดูนะคะ
สวัสดีค่ะโรงเรียนของหนูชื่อโรงเรียน
นั่น

แปลว่าน้องโรงเรียนนี้จะต้องเก่งภาษาไทยได้เกรดสี่กันทุกคน

ใช่ค่ะก็อนุบาลถึงปหกนะคะมีคุณครูสิบเอ็ดคนมีนักเรียนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนค่ะ
โรงเรียนขามเรียงเขียบโนนสแบงดอนมัน
ดิฉันขอเรียกว่าขอสม